พูดถึงเรื่องของร้านอาหาร
ร้านอาหารเนี่ยเวลาเขาไปจับจ่ายซื้อวัตถุดิบต่าง
เขาอาจจะต้องไปตลาดสดนะครับเพื่อให้ได้ของสดมา
แต่ว่าตอนนี้มีแอปพลิเคชันมีสตาร์ทอัพน้องใหม่
ที่เขาให้บริการในการจับจ่ายซื้อวัตถุดิบสดผ่านทางออนไลน์
จะสะดวกสบายแค่ไหนสำหรับร้านอาหารเหล่านั้น

สตาร์ทอัพของสดสำหรับร้านอาหารค่ะ
ธุรกิจร้านอาหารนะใจความสำคัญเนี่ยแน่นอนต้องมาจากความสด
เราพยายามหาวัตถุดิบอะไรที่แตกต่างจากในตลาด
ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยมันมีวัตถุดิบอีกหลายอย่างมากที่
ที่คนอาจจะลืมไปแล้ว แต่เราอยากนำกลับมาใช้
เป็นแพลตฟอร์ม ใหม่ที่รองรับสำหรับร้านอาหาร
หรือว่า คนที่ทำธุรกิจด้านร้านอาหารนะครับ
ว่าจริงๆแล้ววัตถุดิบเนี่ยสามารถ Freshket สามารถรวบรวม ไว้เป็นอันหนึ่งอันเดียว
ซึ่งเราสามารถเข้าไปช้อปปิ้งด้วยตัวเองได้
มาประกอบอาหารคลีนมากถึงร้อยละแปดสิบ
ก็จะเป็นพวกปลาแซลมอนปลากระพงแล้วก็พวกผักสด

อย่างตัวปลาแซลมอนปลากระพงเนี้ยค่ะ
เชื่อมโยงระหว่างซัพพลายเออร์ของสดและกลุ่มร้านอาหาร

หนึ่งก็คือการหากันไม่เจอระหว่างซัพพลายเออร์กับร้านอาหาร
สองคือการระบบการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ
นะคะร้านอาหารเนี่ยปกติเวลาสั่งออเดอร์ไป
ปัจจุบันนี้เขาก็สั่งกันทาง ไลน์ อีเมล แฟกซ์ อะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆนะคะ ผักผลไม้เนื้อนำเข้า
จนถึงซอสน้ำปลาน้ำยาสไลด์ถุงขยะมีหมด
เราอยากที่จะส่งมอบคำว่าคุณภาพ
มีวัตถุดิบ ยี่สิบ ประเภท สองพัน รายการ
ยอดการสั่งซื้อเฉลี่ยร้านละ สาม ครั้งต่อสัปดาห์
ราคาอยู่ที่ สี่พัน ถึง แปดพัน บาทต่อครั้ง
มีร้านอาหารที่ลงทะเบียน ห้าร้อย ร้าน
และร้านอาหารกว่า แปดร้อย ร้าน
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แต่ว่าก็คิดถึงเรื่องของคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ